ไปกินกะเพราอยากกินกะเพรา

หิวเอามาดูคุณผู้ชมส่งไลน์มาดีกว่ามาทักทายกันเยอะมาก
วันนี้นะคะคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยมาทักทายเรื่องอะไรก็ได้ที่อยากจะพูด
เรื่องอะไรก็ได้ที่อยากจะบอกอยากจะแชร์กับเราก็ส่งไลน์กันเข้ามา
คุณต้นแฟนข่าวของเรา

ส่งมาว่าคุณชนะสุดหล่อ

เหรอมันไม่มีไม้เอก

ใช่ไม่ดิฉันว่าอาจจะตั้งใจ

แล้วก็มีอีกหลายท่านส่งมาบอกว่าที่แม่เมาะอากาศดีมาก

ส่งเข้ามาอยากจะทักทายอะไรบอกชุดดิฉันสวย

กินเสร็จปุ๊บก็เอามาเป็นปีกบินต่อได้เลยสำหรับเจ้ากระด้ง
ไม่ต้องอันนั้นกระหัง ไม่เกี่ยว
ดูภาพกันก่อนที่ให้เห็นเนี่ยโอ้โหมันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ใส่กระด้งมาเลยนะครับเป็นกระเพราถาดกระด้งไซยักษ์
ของร้านกระเพราถาดบ้านฉัน อืมกะเพราถาดบ้านฉัน
ก็คือเป็นบ้านของฉันนี่แหละ ไม่ใช่บ้านเธอ บ้านเธอ
แต่เป็นบ้านฉันอยู่ตรงไหนอยู่ด้านประตูหลังสวนดอกนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของร้านก็คือคุณชัยกร
ฮิรันประเสริฐศุกร์นะครับเจ้าของร้านก็เล่าว่าร้านกระเพราถาดบ้านฉันเนี่ยนะ
เปิดร้านมาได้สามเดือนแล้วก็มีไอเดียในการสั่งอาหาร
ก็คือให้ลูกค้าสั่งกระเพราตามขนาดเลยมันก็มีไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล
ไซส์ เอ็ม ไซส์ เอส เอส ก็คือเล็กสุด แล้วแต่ไซส์คนกินไหม
แล้วแต่ไซส์ที่เขาอยากจะกิน ถ้าใครที่มีความหิวมาก
ก็ทานเยอะก็ได้เพราะว่าบางคนนะตัวเล็กนิดเดียวแต่กินจุ
คุณว่าดิฉันเหรอ ไม่ได้บอกคุณไม่ได้หมายถึงคุณคนอื่นเยอะแยะเออคุณจะร้อนตัวทำไมล่ะอ๋อร้อนตัว
เอาตามไซส์เนี่ยที่ผมบอกก็คือ เอส เนี่ยก็คือเล็กสุด สี่สิบ บาท
ส่วนไซส์ใหญ่สุดเลย เอ็กซ์ แอล มีราคาตั้งแต่ สองร้อยจนถึง สองร้อยหกสิบ บาท
เลือกได้เลยจะเอาแบบไหนใส่ใบกระเพราตามใจ
ชอบได้เลยนะทั้งเนื้อสัตว์รวมไปถึงผักบางคนบอกว่าชอบอะ

อยากกินก็ได้จัดให้หรือถ้าไม่เอาก็บอกเลย
ไม่เป็นไรนอกจากนี้ทางร้านยังมีการให้ลูกค้าเนี่ยร่วมสนุกได้ด้วย

ใจสู้หรือเปล่า

แล้วที่ผ่านมานะครับมีคนมาท้าแล้ว สามสิบ คน

ใช่มีคนที่ทำลายสถิตินะครับแล้วก็ทำได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น
คนแรกก็เป็นคนไทยนี่แหละเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป
ทำเวลาไปสิบแปดนาที
ส่วนอีกท่านหนึ่งไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ

ทำเวลาไปยี่สิบสามนาที
ก็ถือว่าทำได้ตามกฎกติกามารยาททานฟรีไปเหมือนกัน
เขาบอกว่าตอนนี้ทางร้านยังเปิดท้าลองอยู่นะครับ
ใครที่ใจสู้อยากไปลองพิสูจน์ดูก็ไปทานกันได้ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจนถึงสองทุ่ม
ปิดทุกวันพฤหัสบดีวันพฤหัสไม่ต้องไปแต่วันนี้ไปได้แล้วถ้าอยากไปท้าก็ไปเลย
อยู่ที่หลังวัดสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จ้า
ไปกันเลยกระเพรากระด้ง เป็นไงล่ะ กินสักสองกระด้งเนาะ
มันใหญ่อะไรขนาดนั้น ใหญ่มากเลยแต่ว่าคุณต้นส่งมาถาดแค่นี้เล็ก
เล็กเหรอเอาจริงดิไปท้าลองดูไหม สามสิบนาทีนะถ้ากินหมดนะฟรีเลย ลองดู
บอกเห็นเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีไข่ดาวประมาณหกฟอง
แต่ถ้าทานได้สองนะคุณจะได้กลับบ้านฟรีไม่ต้องเสียค่ารถ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละคุณเดี๋ยวให้สองถาดสองกระด้งแล้วก็บินกัน

คุณจะได้กลับบ้านได้อย่างสะดวกรวดเร็ว

ของหวานที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นขนมหวานหาทานยากเป็นสูตรโบราณเลย
สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นปู่ย่าตายายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ขนมมีชื่อว่าขนมโกสุย
เออไม่เคยได้ยิน สารภาพเลย ไม่เคยได้ยินโก สุยเหรอเป็น ยังไงนะ
ดูหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมใส่ในถ้วยตะไลมาแบบนี้
ขนมโกสุยเป็นขนมโบราณสืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ผู้สืบทอดจะเป็นรุ่นคุณแม่ที่ต้องการสืบสาร
ไม่ให้ขาดตอนหรือว่าไม่ให้สูญหายไป
แต่มีแม่ค้าขนมร้านหนึ่งที่ยังคงขายขนมโบราณแบบนี้อยู่
ก็คือน้องก้อยนั่นเองหรือว่าน้องจิรพันธ์ห่อเกียรติสกุล
สูตรขนมโกสุยมาจากคุณแม่อีกทีหนึ่ง

คุณยายก็อาจจะสืบทอดมาจากบรรพบรุษ

เอาเป็นว่าสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ถูกต้องเพราะว่าสืบทอดกันมากว่าเจ็ดสิบปีแล้ว

แกะขนมโกสุยออกจากถ้วยให้ออกมาแบบนี้
พอโตขึ้นเห็นคุณแม่มีการปรับปรุงสูตรขนมโกสุย
จากที่ยายทำสมัยก่อน

ตอนนี้เขาดัดแปลงมาให้ขนมโกสุยมันมีความเหนียวหนึบ

แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเล่นกินคู่กับน้ำชาอะไรอย่างนี้

เป็นขนมเบรกที่เสริมในห้องประชุมก็ได้
อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันลูกค้าก็เลยติดอกติดใจ
ตัวเองก็เลยนำสูตรที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยมาขายนะคะ
โดยทำกันสดให้เห็นเลยถึงกรรมวิธีในการทำ
ทำแบบหน้าร้านแบบนี้ค่ะทำให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันมากมายนะคะ
ตัวเองก็จะขายในช่วงเฉพาะเดือนถือศิลอดเท่านั้น
เดือนรมดรนะคะแต่ไม่นึกว่ากระแสตอบรับเนี่ย
มันจะดีมากขนาดนี้ครับเพราะว่าขนมโกสุยเนี่ย
เป็นขนมที่หาทานค่อนข้างยากมากทุกขั้นตอนเนี่ย
ต้องมีเทคนิคเฉพาะนะคะตั้งแต่การผสมแป้งการนึ่ง
รวมไปถึงการแคะออกจากถ้วย
ที่น้องก้อยเคยช่วยคุณแม่ตอนเด็ก
เห็นเขาบอกว่าอุณหภูมิมันมีผลนะบางทีร้อนเกินไปก็ไม่ดี
ใช่เย็นเกินไปก็ไม่ได้แกะออกไม่ได้นะคะ
สำหรับขนมโกสุยถือว่ามีเคล็ดลับแทบทุกขั้นตอน

ถ้วยแบบนี้ต้องเอาไปนึ่งให้ร้อนก่อน
เพราะว่าถ้าถ้วยมันไม่ร้อนขนมมันจะแกะยาก
เพราะว่าแป้งติดไงติดกับถ้วยแล้วเห็นไหม
มันมีขั้นตอนนะมันมีเคล็ดลับ
น้ำที่นึ่งก็ต้องเดือดกำลังดีเดือดเกินไปก็ไม่ได้
ขนมมันจะไม่แววมันจะไม่เงามันจะไม่สวยไม่น่าทาน
ถ้าเกิดเดือดน้อยเกินไปเป็นยังไงเละ เนี่ย

สำหรับแป้งที่ใช้ทำขนมก็จะต้องใช้แป้งข้าวเจ้า
ผสมกับแป้งมันแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลอ้อย

ใช่สีมันจะออกแดงน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ
คือสีของขนมมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำตาล
และเวลาทานก็ทานคู่กับมะพร้าวขูด

คล้ายกับการทานขนมเปียกปูน

ขนมก็จะมีความหนึบอร่อยถูกใจลูกค้า

บาท สิบสอง ชิ้นหรือ หก คู่

เป็นอาหารว่างได้เป็นขนมที่เอาไว้ทานตอนเบรกก็ได้นะคะ
ร้านนี้เปิดขายบ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อยากไปลองจังเลยขนมโกสุย
เห็นไหมเป็นขนมโบราณที่หาทานได้ยากด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นคนรุ่นใหม่สนใจในการสืบสารขนมโบราณแบบนี้ก็ดี
เด็กเยาวชนรุ่นหลังจะได้รู้จักว่าขนมโกสุยมันเป็นยังไงหน้าตาแบบไหน
อยากจะให้มีคนสืบทอดเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักแล้วขนมโบราณ
เคี้ยวไปสักคำหนึ่งตามด้วยการจิบน้ำชาร้อนโอ้โหมันน่าจะฟินนะ
นะตอนนี้ได้ตอนนี้ดีเลย
ผ่านไปสองอย่างนะหิว ท้องเริ่มร้อง
เพราะฉะนั้นยั่วน้ำลายเรียกน้ำย่อยกันต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
ไปใกล้ ใกล้ๆนี้ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่นะครับรังสิตนครนายกผ่านไปแถวนั้นสัญจรผ่านไปผ่านมา
ถ้าเจอกับร้านนี้ผมอยากให้แวะหยุดก่อนหยุดพักใจแล้วก็ไปเดินชมสวนชมนกชมไม้
ทานอาหารอร่อยกับร้านนี้
ร้านโฟบูตะสวนน้องสตาร์
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน

เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยกับการปั่นจักรยานน้ำแบบนี้นะ
นี่แต่ผมมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ผมเรียบร้อย
ซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีผิดพลาดแน่นอน
แล้วเหนื่อยอย่างนี้โอ้โหออกกำลังกายเบิร์นไขมันไปแล้ว

เพราะฉะนั้นจากการกินลมชมวิว
เราไปกินอาหารอร่อยกันต่อดีกว่าครับ
ตอนนี้อยู่กับผมแล้วเจ้าของร้านนะครับพี่เบส

อยากจะพูดคุยถึงที่มาความเป็นไปของร้านของเราหน่อย

ที่บ้านนะครับมีพื้นที่ดินอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
เราก็เลยต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับ
ก็มาทำสวนนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ
แล้วก็มี ขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลานะครับ
ทีนี้ในช่วงที่เราทำโครงการอยู่ครับ
อยู่ในจังหวะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตพอดีนะครับ

ว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะระลึกถึงท่าน
เราก็เลยปลูกดอกดาวเรืองเป็นเลขเก้าครับผม
ก็คือผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้แวะเวียนเข้ามา

พอคนมันเริ่มเยอะขึ้นทางเราก็ทำยังไงดี
อยากจะมีสถานที่เพื่อที่จะรองรับผู้คนที่เข้ามา
ก็เลยได้ทำโฟกุตะคาเฟ่ขึ้นมา
แต่ว่าบรรยากาศอย่างเดียวไม่พอ
มันยังมีนี่อีกของกินวางเรียงรายเพียบเต็มไปหมดเลย
อยากจะให้พี่เบสแนะนำทีละอย่างแล้วกัน

เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับผม
เครื่องซอสพริกไทยดำเราจะเข้มข้นมากครับ
แล้วก็หมูนะครับจะนุ่มมากครับ
นอกเหนือจากนี้นี่สปาเกตตี้นี่ก็น่าสนใจ
ครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสไก่นะครับ
ก็คือซอสเราก็ปรับปรุงเองนะครับ
เพื่อให้มันเหมาะสำหรับคนไทยครับผม

นี้ก็คือว่าซอสเราครับผม
เป็นซอสที่เราทำเองคิดค้นเองนะครับ ครับ

เพื่อที่จะทำให้รสชาติซอสเทอริยากิออกมาเนี่ย

ยังไม่หมดคุณผู้ชมครับนี่ยังมีเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าครับผมเป็นเมนูอาหารว่างนะครับ

อาจจะมีทานเล่นอาจจะมีเฟรนช์ฟรายด้วยครับ

ถัดมาเมนูนี้คืออะไรครับ อันนี้

เพราะว่าซอสของเราที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วเด็ดมากนะครับ

นุ่มละลายในปากไม่ติดคอครับผม
เดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าอาหารวางเรียงรายแบบนี้

เราต้องชิมกันจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับ
แต่ละอย่าง confirm ว่าอร่อยจริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าที่ทานแล้วเนี่ยมันรู้สึกประทับใจจริงเลยนะ

เป็นของทานเล่นที่มัน work มากๆเลยนะ แล้วก็ร้านนี้ผมแนะนำว่า ใช่ครับ
เหมาะมากที่จะแวะเวียนมาชิมกัน

ก็คือเราถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ เราก็จะวิ่งมาถนนรังสิตนครนายกครับผม
จนเจอสี่แยกบางอ้อนะครับเลยสี่แยกบางอ้อมาประมาณสี่กิโลครับผม
แล้วก็กลับรถครับผมร้านอยู่ทางซ้ายมือครับ
เอาล่ะมาลองชิมลองทานกันได้นะคนที่เดินทางจากนครนายกไปกรุงเทพ
กรุงเทพไปนครนายกควรจะลองแวะมาดูสักที
สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับในช่วงของตลอดกิน
แต่จะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ
เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบสมากเลยนะครับ

แหมคุณสังเกตไหมตอนคุณปั่นเป็ดเนี่ยมันเอียง

นึกว่ามันไม่ balance กันทางน้ำหนักหรือยังไงดิฉันสังเกตว่าเอ๊ะเป็ดจะคว่ำไหม
ไม่ต้องไปสังเกตผมรู้แล้วว่าผมอ้วน
คุณผู้ชมไลน์มาบอกเมื่อไหร่คุณชนะจะพา เอฟ ซี ไปเลี้ยงข้าวคะ
ได้เลยเพราะว่าตั้งทุกวันนี้นะเลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลย
รอหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน
รอหน่อยแต่ว่ายังไงเราก็มีอะไรอร่อยมาเสิร์ฟคุณผู้ชมแบบนี้แหละ
เพราะว่าคุณผู้ชมส่งมาว่าชอบดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์มากเลยดูแล้วคลายเครียดด้วย
บางคนก็ส่งมาเรื่องของสภาพอากาศนะน้องใบตองนะ
อนุสวรีชัยฝนตกลมแรงมาก
บางพื้นที่ก็มีฝนตรงฝนตกก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูไอเดียสุดบันเจิด

ช่วงนี้เขาก็ฮิตอะไรนะเมนูคุกกี้เสี่ยงทายใช่ไหมใช่
นี่มาเจอกับการเสี่ยงทายเมนูอาหาร
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ

แล้วนอกจากนี้จะพาไปตลอดโซเชียล
กับลีลานางฟ้าและเทวดา
ที่มารำหน้านาคเขาเชื่อว่ารำหน้านาคจะได้ไปเป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์